โอ้โหพ่อค้านอนพักอยู่ในรถปรากฏว่ามีเสียงดังคล้ายปืน
เหมือนปืนยิงทะลุเข้ามาในรถนะฮะและตัวเขาเองได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะด้วยนะครับ
ก็เลยเข้าแจ้งความบอกว่าถูกยิง
เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามาตรวจสอบนะครับ
พบนี่ร่องรอยรูที่กระจกหลังรถ
ก็ต้องตรวจสอบดูว่ามันเป็นกระสุนที่ยิงมาจากปืนไหนหรือไม่
ปรากฏพอตรวจเข้าไปในรถนะคุณ
มันเป็นเหมือนไอ้ฟันเฟืองอุปกรณ์อะไหล่อะไรแบบนี้
น่าจะถูกปลาเข้ามาจนทะลุกระจก
แล้วก็มาถูกผู้ที่อยู่ในรถจนได้รับบาดเจ็บนะครับ
แต่ตัวพ่อค้าคงแค่ได้ยินเสียงมันดัง

เหตุการณ์นี้ตำรวจสพบางพลีสมุทรปราการได้รับแจ้งนะครับ
โดยมีการแจ้งว่ามีชายถูกยิงขณะที่อยู่ในรถกระบะ
จอดอยู่ลานจอดรถท้ายตลาดนัดเรือบิน
ริมถนนเทพารักษ์หมู่สิบตำบลบางปลาม

เมื่อไปตรวจพบจุดเกิดเหตุมันก็เป็นที่มืดนะ
รถจอดอยู่ในที่มืดเป็นรถกระบะทะเบียน
บไม้ททหารหกเจ็ดหกแปดสมุทรปราการ

ด้านหลังขวาแตกเป็นรูโบกว้างประมาณสักสิบห้าเซนติเมตร
ผู้บาดเจ็บก็คือนายชัยนรงค์มนุษย์อายุ สามสิบเจ็ด ปี
ภรรยาของนายชัยนรงค์รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลไปก่อนหน้านี้แล้ว
โดยมีบาดแผลแตกที่กลางศีรษะด้านหลังนะครับ
จากการตรวจสอบภายในรถกระบะก็จะหานะ
มีกระสุนไหมปรากฏไม่มีครับไปเจอไอ้เหล็กฟันเฟืองของเครื่องจักรค่ะ
เนี่ยอันนี้อันนี้คุณ กว้างประมาณสี่นิ้วตกอยู่ที่พื้นหลังเบาะ ข้างคนขับนะครับแล้วก็เศษกระจกของกระจกรถเนี่ยแตกกระจายทีนี้ครับ
เทียบขนาดกับรูที่พบที่กระจกหลังพบว่ามันมีขนาดเท่ากันพอดิบพอดีนะครับ

เจ้าหน้าที่จึงเชื่อว่าสาเหตุที่ทำให้นายชัยนรงค์ได้รับบาดเจ็บ
น่าจะเป็นการถูกกระแทกด้วยเหล็กฟันเฟือง
แต่ไม่ใช่การยิงปืนไม่ใช่กระสุนปืน
ส่วนเสียงที่ดังคล้ายเสียงปืนก็คาดว่าเป็นเสียงจากกระจกแตก
แล้วก็ผู้ได้รับบาดเจ็บคือไม่ทันรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
ก็คิดว่ารถของเขาถูกยิงและกระสุนมาถูกหัวเขานะครับ
นางสาวจีราพรมีสุขอนุกูลนะครับภรรยาของผู้บาดเจ็บก็เล่าให้ฟัง
บอกว่าเธอกับสามีนั้นมีอาชีพขายข้าวหมกไก่
อยู่ในตลาดนัดเรือบินแห่งนี้มาหลายปีแล้วนะครับ
ก็จริงแล้วชีวิตของเธอกับสามีก็ไม่ได้มีปัญหากับใครนะ

คือเมื่อเดือนก่อนสามีเคยมีปัญหากับชายคนหนึ่ง
ที่เป็นพ่อค้าขายของอยู่ที่ตลาดนัดเรือบินเหมือนกันแหละ
เรื่องของการจอดรถแล้วก็มองหน้ากันนะครับ
แต่ก็ไม่เชื่อนะไม่คิดว่าพ่อค้าคนนั้นจะมาทำอะไร
ไม่คิดว่าจะมาถูกก่อเหตุนะครับ
โดยสามีเล่าว่าก่อนเกิดเหตุได้ยินเสียงรถจักรยานยนต์ขี่เข้ามา
จอดติดเครื่องอยู่ท้ายรถในขณะที่ตัวสามีเนี่ย
เหมือนนอนงีบอยู่ในรถแป๊บหนึ่งนะครับ
และทีนี้มันก็มีเสียงดังคล้ายกับเสียงปืนขึ้น
แล้วรถจักรยานยนต์คันนั้นขี่ออกไปทันที
แล้วก็คนที่นอนในรถสามีก็ได้รับบาดเจ็บ
ตัวภรรยาก็เลยรีบพาตัวส่งโรงพยาบาล
แต่ตอนนั้นทั้งคู่คิดว่ารถถูกยิงแน่นอน
คิดว่าสามีถูกยิงกระสุนเจาะหัวด้วยซ้ำ
ค่ะ นะครับแต่สุดท้ายไม่ได้เป็นการถูกยิงนะครับ
ด้านตำรวจจะเร่งสืบสวนหาตัวคนก่อเหตุ
ซึ่งเชื่อว่าน่าจะเป็นวัยรุ่น
เอาไอ้ฟันเฟืองนี้มาปลาใส่รถ
โดยที่ไม่รู้ว่าภายในรถมีคนนะครับ
ก็ทำให้มีคนได้รับบาดเจ็บไป
ตำรวจก็จะตามจับกลุ่มตัวมาดำเนินคดีต่อไป
แล้วก็ต้องมาสอบปากคำแล้วว่าทำไปเพราะอะไรนะครับ